คุณผู้ชมค่ะวันนี้เนี่ยก็วันที่สิบสองแล้วใช่ไหมคะปกติแล้วเนี่ยทุกๆวันที่สิบสามมิถุนายนเนี่ยจะเป็นวันครบรอบการจากไปของราชินีเพลงลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์และปีนี้ก็ครบยี่สิบแปดปีแห่งการจากไปของแม่พึ่งแล้วนะคะจะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่วัดทับกระดานจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ปีนี้เนี่ยไม่ได้มีการจัดงานที่วัดทับกระดานนะคุณผู้ชมวัดก็เลยอาจจะดูค่อนข้างเงียบเหงากว่าปีอื่นๆที่ผ่านมานะคะเนื่องจากว่า
ก็ถึงแม้ว่าเวลาจะผ่านมา ยี่สิบแปด ปีนะคุณผู้ชม แต่งานนี้ชาวบ้านที่อยู่ในระแวกนั้นหรือว่าชาวบ้านที่เขารำลึกถึงแม่ผึ้งเนี่ยก็ยังคงเดินทางไปที่วัดทับกระดานอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีกันเยอะมากอยู่เหมือนกันยังไม่ถึงวันครบรอบเลยนะคะเนี่ย ยังไม่ถึงบรรยากาศวันที่สิบสามเลย คนก็ยังทยอยเดินทางกันไป ออืมครับ ย่างที่บอกว่าปีนี้ไม่มีการจัดงานเหมือนหลายๆปีที่ผ่านมานะคะแต่ก็ แฟนเพลงก็ยังคงเดินทางมาคือต้องบอกแบบนี้คุณผู้ชมว่า อืม
ทางวัดเนี่ยเขามีการประกาศขอความร่วมมือในการเว้นระยะห่างให้ล้างมือด้วยเจลล้างมือแอลกอฮอล์ และสวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาที่เข้ามาในบริเวณวัด หลายๆคนที่เดินทางมาโอ้โหต้องบอกว่าน่ารักมากรักแม่ผึ้งมากและให้ความร่วมมือดีมาก เพราะว่ามาถึงที่นครับ อืมอืมี่ทั้งทีเนี่ยนะคะจะกลับไปมือเปล่าเนี่ยก็ คงจะไม่ได้ถูกไหมคะ มันก็ไม่ใช่เรื่องนะอ้าว ยังไง?
คุณ บรรดาแฟนเพลงแล้วก็ผู้ที่รักในการเสี่ยงโชคเนี่ยค่ะเขาก็จะไปที่บริเวณจุดต่างๆที่มีการตั้งหุ่นของแม่พึ่งพุ่มพวงพร้อมบนบานศาลกล่าวขอโชคขอลาภนะคะแล้วก็เสี่ยงเซียมซีเพื่อขอโชคขอลาภในวันแห่งความหวังที่ใกล้จะถึงนี้ด้วย บางรายนี่นะคะไม่เขย่าเซียมอืมอืม ซีก็มีแ ต่พุ่งตรงไปเลยที่บริเวณที่ตั้งอัฐิถาวรของแม่พึ่ง เหรอ

เนี่ยรู้จักทุกเพลง เด็กๆรุ่นใหม่เกิดไม่ทันยังร้องได้ไม่ ว่าจะเป็นเพลงตั๊กแตนผูกโบ อือหือหล่อจัง สาวนาสั่งแฟน ดาวเรืองดาวโรยและอีกต่างๆเยอะแยะมาก อา ค่ะ อืม เออ อะฮะ โอ้โฮ ว้าว เพลงเพราะ ชอบมาก
และในวันเสาร์ที่ สิบสาม มิถุนายนนี้เนี่ยนะคะทางวัดทัพกระดาน
ก็จะมีการสวดเจริญพระพุทธมนต์สวดมาติกาบังสุกุลในเวลา สิบโมง
และถวายพระทหารเพลแด่พระสงฆ์กว่าหนึ่งร้อยรูป
รวมทั้งยังมีการมอบทุนการศึกษาให้กับ นักเรียนที่เรียนดี
แล้วก็มีการทอดผ้าป่าสามัคคีเหมือนทุกปีที่ผ่านมาค่ะ
โดยจะมีน้องสาวนะคะคุณสลักจิตกับคุณจันจวงดวงจันทร์

น้องสาวทั้งสามคนเนี่ยก็จะมาแบบร่วมพิธีในพิธีนี้ด้วย
หลังจากนั้นน้องสาวของอดีตราชินีเพลงลูกทุ่ง

และสำคัญมาเป็นประจำทุกปีก็คือน้องเปล่าปาวลี

แต่คราวนี้ปีนี้ไม่ได้จัดคอนเสิร์ตเล่นโชว์ที่วัด
แต่จะเป็นการจัดคอนเสิร์ตแบบไลฟ์สดผ่านโซเชียล
ไปถึงแฟนเพลงที่บริเวณสารกลางน้ำ
ที่ตั้งหุ่นที่หนึ่งของแม่พึ่งพุ่มพวงด้วยนั่นเอง
ตรงนี้ว่าปีนี้เขาไม่ได้จัดงาน
ที่วัดเนี่ยไม่ได้มีการจัดงานเหมือนทุกปีนะคะ
แต่ว่าคือบรรดายาดเนี่ยเขาจะไปทำบุญให้กับแม่พึ่งเป็นประจำทุกปี
แต่ใครที่เป็นแฟนเพลงแล้วอยากจะไปที่วัด

ที่วัดเขาก็เปิดให้สามารถเข้าไปได้
เพราะเขาบอกว่าจริงแผงลอตเตอรี่ตรงวัด

ยังมีเกลี้ยงไม่เหลือแล้วอะเขาบอกอะดิฉันแอบกระซิบ
ถามคุณพ่อปุ้มกับคุณเพชรมาว่าเลขที่ขายดีอะ
ก็คือรองเท้า เลขรองเท้าเออ
ต้องแฟนประจำแฟนคลับถึงรู้นะเนี่ย

คุณก็เลยมากระจอนกระจายบอกทั่วประเทศ

บอกมากกว่านี้ไม่ได้จริงเดี๋ยวไม่ได้อ่านแล้ว

แสวงหาได้ก็เป็นโชคของแต่ละคนนะคะแต่ว่าเอา